บรรยากาศเมื่อวานนะครับในการมอบเหรียญรางวัลนะครับ
ย้อนหลังให้กับทางเพ็ญสิริเหล่าสิริกุลนะครับ
ซึ่งเธอนั้นได้ขยับอันดับหลังจากที่นักกีฬาที่ได้เหรียญก่อนหน้านี้
นั้นตรวจสารกระตุ้นไม่ผ่านนะครับ
มีการตรวจพบสารต้องห้ามในช่วงหลัง
ก็มีการย้อนหลังให้นะครับนักกีฬาไทยก่อนอันนี้ก็ได้ไปแล้ว

แล้วก็เข็มเชิดชูเกียรติให้กับคนที่เราเห็นในหน้าจอนะครับ
เพ็ญสิริเหล่าสิริกุลนักยกน้ำหนักหญิงรุ่นสี่สิบแปดกิโลกรัมครับ
ในโอลิมปิกเกมครั้งที่ สิบเก้า ปักกิ่งเกม ในปี สองพันแปด ที่จีนนะครับ
หลังจากขยับจากที่ ห้า ขึ้นมาอยู่ที่ สาม
เพราะว่าเฉินเซเซียครับ
เหรียญทองจากจีนแล้วก็ซีเบลออสคานเหรียญเงินจากตุรกี
ถูกตรวจพบการใช้สารกระตุ้น

แม้ว่าจะได้เหรียญย้อนหลังถึงเก้าปี

ซึ่งเวลานี้ทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอน

เมืองทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากจะรับราชการครับ

วันนั้นมีแต่สิ่งที่เลวร้าย
ทั้งไม่ได้เหรียญทั้งไฟไหม้ห้อง
มันก็เหมือนสองเด้งไปเลย
แต่วันนี้เหมือนพอได้มันก็

ปีที่เราคอยอย่างที่เขาว่าค่ะ

เพราะว่าวันนั้นตั้งใจ

แล้วพระเทพเสด็จแบบทอดพระเนธเองด้วย
แล้วมันเหมือนแบบนักกีฬาครั้งแรกในชีวิตด้วย

แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นทุนของของลูกค่ะ

กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ

ที่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
จะมอบเงินเดือนเดือนละแปดพันบาท

ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ รวมแล้ว